คุณผู้ชมคะเราย้ำเตือนกันบ้านไหนที่มีผู้สูงอายุ
คุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายอยู่ที่บ้าน
ต้องย้ำเลยนะว่าอย่าเปิดประตูให้คนแปลกหน้าเข้ามา
เพราะมิจฉาชีพเขาจะดูเลยว่าบ้านไหนมีผู้สูงอายุอยู่คนเดียว
หลานไม่อยู่ไปทำงานแล้วเขาก็จะเข้าไปก่อเหตุ
ไปแบบเหมือนกับพูดให้กับคุณตาคุณยายหลงเชื่อค่ะ
หลอกลวงนะฮะมิจฉาชีพหลอกได้ทุกอย่าง
เอาไอ้หนุนมาขายบ้างเอาไอ้หนีมาขายบ้าง
แล้วก็บอกว่าราคาถูกถามเงินเก็บ
คราวนี้ค่ะคุณยายคนนึงเนี่ยก็โดนเหมือนกันค่ะ
เป็นคุณยายที่ชัยภูมินะคะนั่งคุยกับน้องสาวอยู่ที่หน้าบ้านนี่แหละ
แล้วคนร้ายเข้ามามาตีเนียนมาบีบมานวดให้คุณยายสักพักหนึ่ง

ปรากฏว่าเงินคุณยายหายไป ห้าพัน กว่าบาทนะคะ
เหตุการณ์นี้เราก็ไปตามความคืบหน้า
เพราะว่าผู้สื่อข่าวคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ลงพื้นที่ไปที่ชัยภูมิที่บ้านแก้งเคราะห์นะคะ

แล้วก็ไปเจอคุณยายจันทร์พลเดชอายุแปดสิบแปดปี
นั่งอยู่บนแคร่คุณยายจันทร์อยู่คนเดียว
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็ไปถามยายจันจ๋า
ไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
มันเกิดอะไรขึ้นใครมาขโมยเงินของคุณยายไป

ฉันก็นั่งคุยอยู่กับน้องสาวตามปกตินั่นแหละ
แล้วเนี่ยฉันก็อยู่กันมีแต่คนแก่คนเท่าเฝ้าบ้าน

ตอนนั้นเนี่ยมีผู้ชายแปลกหน้าคนหนึ่งคุณผู้ชม
อันนี้โชคดีจังเลยมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ผู้ชายแปลกหน้าคนนี้เขาใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีดำ

ขี่มอเตอร์ไซค์มาเสร็จแล้วก็มาจอดหน้าบ้าน
เดินเข้าไปคือเหมือนกับรู้จักเหมือนกับสนิทเลยอะ
ทักทายอ้าวยายเป็นยังไงสบายดีไหมเนี่ย

คือถามคุณยายทั้งสองคนว่าปวดตรงไหนเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ทีนี้ยายก็ถามกลับไปนะว่าเองเป็นใครเองมาจากไหนเนี่ย

ผมเป็นเซลล์ขายเครื่องดื่มสาหร่ายแดงจ้ะยาย
มันสำหรับบำรุงสุขภาพคนเท่าคนแก่ซื้อผมมาเยอะเลย
แล้วก็ถามยายเอ๊ะว่าแต่ยายมีเงินอยู่เยอะไหมล่ะ
เผื่อจะได้มาซื้อเนี่ยไอ้ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพของผมเนี่ย
ยายก็บอกไปนะโอ๊ยยายมีเงินไม่เยอะ

คนร้ายมิจฉาชีพนี้แหมทำทีทำท่า
ห่วงใยสุขภาพของคุณยายบีบนวดให้คุณยาย

มันค้ำขึ้นมามันสิถือถงเสียเลยมือมันสิกอเอา
ว่าคือเมื่อเนี่ยมันมีวันปวดมันมีวันปวดก็คือมันอยู่ได้แหละ อืม มันบอกว่าฟัง
มันบ่ฟัง มันก็กำขึ้นมากำขึ้นมามันพอสงเสียมันสิจก คือไว้อยู่มันมีบนปวดดอกมันมีบนปวดดอกมือสองมือจีละคือไว้ มาคนเดียว ตับอี อยู่ได้ล่ะ
ว่าเอาบักดินมันขี่รถแห้งกระดอกเดียสิก็บ่เห็นหงเนาะ มือกัน
กูเบิ่งสิเอา มันลงรถมันว่าแม่นบอก
ดูห่วงใยคุณยายนะตรงนั้นปวดไหมตรงนี้ปวดไหมก็บีบ
มิจฉาชีพเขาก็พยายามชวนคุยนะ
เอายายจ๊ะยายอยู่บ้านคนเดียวเหรอจ๊ะแล้วลูกหลานไปไหนหมดล่ะ
ยายก็บอกโอ้ยลูกหลานไปทำงานหมดแล้ว
แล้วทีนี้ก็คุยไปถึงเรื่องเงิน
ถามว่ายายแล้วยายอยู่บ้านเนี่ยระวังนะเงินทองเก็บไว้ที่ไหน
ยายบอกว่าโอ๊ยฉันเอาเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อเนี่ย
หลังจากนั้นคนร้ายเขาก็ยังบีบนวดตามปกตินะ

ที่ยายเองน้องสาวยายเองก็งงค่ะคุณผู้ชม

คนร้ายก็ออกไปเลยออกไปจากคุณยาย
แล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับออกไปอย่างรวดเร็ว

แต่ยายก็งงว่าอ้าวมันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ยังบีบนวดยังถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอยู่เลย
ก็เลยคิดว่าเขาคงมีธุระคงรีบไป
แต่พอยายคลำกระเป๋าเสื้อดูอีกทีนึง
อ้าวทำไมกระเป๋าเสื้อฉันซิปมันรูดออกล่ะ
แล้วถุงเงินฉันอุตส่าห์เก็บไว้

ยายบอกว่าโอ้โหตอนนี้รู้แล้ว
ฉันโดนแล้วฉันโดนมาหลอกแล้ว
ยายบอกนะคะว่าอยากได้เงินก้อนนี้คืน
มันสำคัญกับชีวิตคุณยายเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม
เงินตรงนี้คุณยายเขาเก็บไว้เดือนละเดือนละไม่กี่ร้อยบาท
มันเป็นเงินที่เขาได้สะสมมาจากเบี้ยยังชีพ
แล้วคิดดูสิเก็บไว้จะไปซื้อยา
เวลาที่คุณยายเจ็บป่วยเก็บมาหลายปี
จะใช้รักษาตัวเองแต่ท้ายที่สุด
เอาไปหมดเลยค่ะคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้

เพื่อนบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยนะคะก็บอกกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกเลยนะ

แล้วคนร้ายน่าจะไม่ใช่คนน่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่
เพราะว่าคนในหมู่บ้านนั้นเขาจะรู้จักกันหมดเลย

แล้วเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้กับหมู่บ้านที่อยู่ใกล้
ตอนนั้นเขาพูดกันบอกว่าบ้านนั้นโดนตบทรัพย

เดี๋ยวไปฟังเสียงเพื่อนบ้านหน่อยนะคะ
มาเป็นห้าสิบปีเราไม่เคยเจอหัวก็เจอปีนี้เนาะ ถือว่าเป็นครั้งแรกในศตวรรษ รอบห้าสิบปีที่ผ่านมานี่ไม่เคยมีหัวก็มีนี่แหละ

แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านบอกนะ
ว่าการที่ลงมืออุกอาจแบบนี้

หลังจากนี้คงจะต้องหามาตรการในการป้องกันแล้วแหละ
คือทำเรื่องของงบประมาณติดกล้องวงจรปิดในหมู่บ้านเพิ่มเติมแล้ว
เพราะว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะส่วนหนึ่งก็ได้มาจากภาพจากกล้องวงจรปิด
ของบ้านฝั่งตรงข้ามคือจับภาพคนร้ายไว้ได้
ส่วนทางด้านตำรวจนะคะเจ้าของคดี
คือร้อยตำรวจเอกสารวุฒิมิ่งสิริพนักงานสอบสวนที่สพแก้งเคราะห
บอกว่าตอนนี้ค่ะส่งเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวแล้ว
แล้วก็ขอไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค

สามารถจับภาพคนร้ายไว้ได้ค่อนข้างชัดเจน
รูปภัณฑ์สันธารรถราที่ขี่มา
คาดว่าจะจับกลุ่มตัวคนร้ายได้เร็วๆนี้นะคะ